คดีที่เกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
คดีที่นายนัทธวุฒิพึ่งเริกดีหรือว่าบาส
วัยยี่สิบเอ็ดปีวันนี้เพิ่งได้ประกันตัว
ที่เมื่อสิบสองตุลาคมที่ผ่านมาวิ่งออกจากบ้านของแฟนสาวไปนะครับ
เพื่อจะไปไล่วัยรุ่นที่มาก่อเหตุ
มาตะโกนเรียกจะมาเคลียร์อยู่หน้าบ้าน

สุดท้ายแทงเสียชีวิตไปสองศพบาดเจ็บหนึ่งนะฮะ
วันนี้เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดท่านผู้ชมดูตรงนี้นะฮะ
นี่คือฝั่งตรงข้ามบ้านของบาสนะฮะ
จำได้ไหมฮะบ้านหลังที่มีคุณป้าท่านหนึ่งนั่งล้างจานอยู่อะ
แต่นี่เป็นภาพแบบด้านในยาวเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
จะเห็นนะฮะวินาทีที่แก๊งของผู้ที่เป็นเจ้าถิ่น
เขาขี่รถผ่านหน้าบ้านของบาสไป สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที
แต่ว่าเวลาเนี่ยมันเร็วกว่าเวลาจริงชั่วโมงนึงนะฮะเวลาในกล้องเนี่ยนี่สิบสองตุลาคมนะครับช่วงเย็นๆนะฮะ
แล้วสิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ก็ขี่กลับมาจอดหน้าบ้านของบาส
คือตอนนี้เหมือนกับรู้แล้วว่าบาสอยู่บ้านหลังไหนนิกเนี่ยจอดเป็นคันแรก แล้วพวกในแก๊งก็ตามกันมาจอด
แล้วยืนตะโกนเรียกบาสอยู่ที่หน้าบ้านนะฮะนี่เป็นบ้านแฟนสาวของเขานะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ หมู่บ้านสุขสันต์หกซอยสามสิบเก้า ถนนกาญจนาภิเษกเขต
บางแครกรุงเทพ ท่านผู้ชมลองดูนะฮะระหว่างที่ ตรงเนี้ยนะฮะจะมีในแซมเราทำชื่อไว้ให้หมดแล้วนะครับ
แซมนี่เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะฮะหยิบก้อนอิดขึ้นมาแล้วก็ถือเอาไว้นะฮะ
ก่อนที่บาสเนี่ยจะวิ่งออกมาจากบ้าน แล้วตรงนี้คือแซมเนี่ยเอาก้อนอิดเนี่ยปลาใส่บาส
แล้วก็พากันวิ่งหนีไปบาสก็ไล่ตามไป ระหว่างนั้นเนี่ยจะมีนิดนะนิดหรือว่านายภาสกรชัยมนตรีเนี่ย
ที่ตะโกนออกมาเสียงตะโกนโวยวเนี่ยนิดเนี่ยเขาจะตะโกนว่าตีมันดิตีมันดิ
นี่เนี่ยรุมมันดิแล้ววิ่งไปหยิบกระมังด้วยนะฮะ

ฮะ

เห็นทั้งพฤติกรรมแล้วก็ได้ยินเสียง
ก็จะได้ยินทั้งเสียงของทางบาสเอง
แล้วก็ได้ยินเสียงทางฝั่งวัยรุ่นที่เป็นเจ้าถิ่น

ใช่ แต่ว่าเขาจะไปทางนู้นนะฮะข้างซอยอะนะ นี้นะคะ
ซึ่งกล้องตรงหน้าบ้านมันไม่ถึงแล้วนะครับ
มีอีกคลิปครับเป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้
ทีนี้เป็นช่วงกลางซอยแล้วตรงนี้ฮะ ค่ะ
ที่ชุนละมุนกันเลยครับทุกผู้ชมครับ
คือบาสเนี่ยใส่เสื้อสีเหลืองนะฮะ

อยู่ท่ามกลางกลุ่มของวัยรุ่นเจ้าถิ่น
วัยรุ่นแก๊งวัดม่วงเนี่ยนะฮะ

ที่เราชี้ชี้ลูกศรไว้เนี่ยสีแดงเนี่ย
มีพลั่วตักดินมีกระถางต้นไม้นะ

ตรงจุดหน้าบ้านเนี่ยฟาดใส่บาสอีก

นี่ฮะกระมังนี่แตกเลยนะครับ

มีมงมีมีดของเขานะครับทุกผู้ชมครับ

จะเดินกลับบ้านนะ

แต่จะไปดูช่วงที่บาสเดินกลับบ้าน

คันหนึ่งซึ่งเป็นของ
กลุ่มวัยรุ่นที่บุกเข้ามา

กรีดเบาะรถไปนะครับ

ความจริงเนี่ยคือทางกลุ่มของฝั่งของบาสเนี่ย
หรือว่าแฟนของเขาเนี่ยหรือว่าชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า

ค่ะมากันหลายสิบคนแต่ว่า

เราลองนับดูแล้วเนี่ยมีเจ็ดคนนะครับทุกผู้ชมครับ
เราได้คลิปวงจรปิดเพิ่มนะฮะ
เราวงไว้เนี่ยตรงนั้นเห็นไหมฮะ ตรงนั้นนะ
คนนี้เขาไปหยิบถุงพลาสติกข้างถังขยะจากหน้าบ้าน
มาด้วยนะครับแล้ววิ่งไปทางบ้านของบาส แล้วมันจะพ้น
รัศมีกล้องไป นี่เห็นไหมตรงนี้ฟึบ ค่ะ อ่า คือว่ากันว่าเอาไปเนี่ยเอา
ไปโยนใส่ช่วงก่อเหตุอะไรประมาณอย่างเนี้ยแต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงไล่กัน
แต่ตอนเขานับคนกันเนี่ยคนนี้จะไม่เคยถูกพูดถึงนะฮะที่
พฤติกรรมของแต่ละคนในเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับสรุปกันอีกทีนะฮะบาสนัทธวุฒิพึ่ง
เริกดีวัยยี่สิบเอ็ดปี นี่เป็นแฟนของเจ้าของบ้านที่ถูกกลุ่มวัยรุ่น
ถิ่นเนี่ยตามมาจะเคลียร์อะไรเนี่ยนะฮะเขาก็ถือมีดออกไป
แล้วก็แทงแก๊งเจ้าถิ่นเสียชีวิตไปสองบาทเจ็บไปหนึ่งนะครับ
ส่วนทางฝั่งของวัยรุ่นเจ้าถิ่นมีนายสมเดช ดุลยพัฒน์หรือว่า
ในต้นคนนี้เสียชีวิตนะครับคนนี้เป็นคนที่ทำร้ายร่างกาย
บาสด้วยนะในคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้ มีนายทิ
ติวุฒิกลิ่นโพหรือว่าแซมคนนี้ก็เสียชีวิตนะฮะสองคนที่เสีย
ชีวิตคือต้นกับแซมนะครับแซมเนี่ยในคลิปวงจรปิดจะเห็น
ตอนที่เขาหยิบก้อนอิดที่หน้าบ้านของบาสขึ้นมาแล้วก็ปลาใส่
บาส แล้วก็ร่วมทำร้ายร่างกายบาสตามคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้
ได้ด้วย นายภาสกรชัยมนตรี คนนี้ชื่อเล่นชื่อนิด นี่เป็นรุ่นพี่
ในแก๊งนี้นะครับที่บอกว่าเดี๋ยวจะไปช่วยเคลียร์ ใครที่ไป
อะไรกับน้องเขาเนี่ยเดี๋ยวจะไปช่วยเคลียร์แต่ในคลิปเขาคือ
ที่หยิบกระมังขึ้นมาฟาดใส่บาสนะฮะแต่จะมีช่วงหนึ่งที่เขา
ก้มกราบบาส นะเพื่อร้องขอชีวิตเพื่อนรุ่นน้องของเขา ที่เห็น
ก้มกราบขอชีวิตอยู่เนี่ยคือนิดคนนี้ ขณะเดียวกันนายพัน
กรอึ้งโต หรือว่าเยอร์อันนี้คือนิดนะฮะที่ที่ก้มกราบนะฮะส่วนเยอร์คนนี้เนี่ย
คนนี้บาดเจ็บนะฮะถูกแทงบาดเจ็บนะครับก็เข้าไปทำร้าย
บาสเหมือนกันแล้วเป็นคนที่พยุงร่างต้นกับแซมที่ถูกแทง
ไปแล้วเนี่ยพยายามจะพาหนี นะฮะอีกคนนึงคือนายนัทธพลมากนามหรือ
ว่าบายอ่าอันนี้คือต้นเรื่องเลย ที่เจอบาส ที่เจอบาสที่ตรงแถว
ร้านสะดวกซื้อนะฮะ แล้วก็บอกว่าเหมือนกับ รถ ปาดกันอะไรกัน
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะจนกระทั่ง บาสเขากลับมาที่บ้านแล้วบาย
บอกว่าแม่ ผมมันก็วัยรุ่นแถวนี้ค่ะถ้ามีปัญหากับใครก็
ไม่รู้ที่อยู่แถวนี้เหมือนกันเนี่ยมันไม่สบายใจมันคาใจ
ผมเลยโทรบอกรุ่นพี่ผมบอกเพื่อนเพื่อนผมว่าต้องเคลียร์ ใช่ก็ถือว่า
เป็นต้นเรื่องเลยอะนะคะ แล้วเนี่ยก็ตามมาเคลียร์กันมันก็เลยเป็น
ลักษณะแบบนี้ ค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้อง
วงจรปิดเพิ่มเติมเข้ามานะคะครับภาพนี้ค่ะอันนี้ห่างจากด้าน
หน้าร้านสะดวกซื้อไปสองร้อยเมตรจะเห็นว่ารถจักรยานยนต์ของ
กลุ่มที่เป็นวัยรุ่นในพื้นที่นี่นี่มากันแล้วเห็นไหมคะเพราะว่า
อยากจะให้นับดูค่ะว่ารถจักรยานยนต์มากันกี่คันครับจะได้
รู้ว่ามากันกี่คนอันนี้คือภาพรถจักรยานยนต์ของทางฝั่ง
วัยรุ่นเจ้าถิ่นที่ขี่กันเข้าไป จากสี่แยกร้านสะดวกซื้อที่ อืม
เกิดเหตุทะเลาะกันตอนแรกครับแล้วมุ่งหน้าไปที่ปากซอยบ้านของใน
บาสครับนี่นะคะก็จะได้เห็นแบบนี้ค่ะ โอ้นี่ไปอย่างนี้
เลยนะฮะแล้วก็ไปตะเวนอยู่ตามในหมู่บ้านนั่นแหละ ใช่ค่ะ
ก็เป็นลักษณะในการค้นหาบ้านของในบาสที่อยู่ในหมู่บ้าน
ตรงนี้อะนะคะ พอไปเจอแล้วก็เหมือนกับเหตุการณ์ที่ท่าน
ดูกันมาสองสามวันนี้แหละ ค่ะยังมีภาพให้ดูต่อค่ะเป็น
คลิปบริเวณถนนเรียบคลองภาษีเจริญอยู่ห่างจากจุดเกิด
เหตุประมาณห้าร้อยเมตรครับในคลิปนะคะรถคันแรกที่ขี่
ผ่านกล้องไปเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะคลิปนี้นี่ค่ะเห็น
ไหมคะ คนซ้อนคือแซมนะ คนซ้อนคือแซมแซมคือผู้
เสียชีวิต แล้วสักพักมีรถจักรยานยนต์อีกคันขี่ ใช่ฮะ
ผ่านไปอีก เยอร์จะเป็นคนขี่ คนซ้อนคือ ครับ เยอะนี่เจ็บ
ต้นอันนี้แซมก่อนคันแรก แซมซ้อนไปแต่ดูสภาพ อ่า
ที่ซ้อนนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มีการตะโกนขอทางอยู่ ครับ
ตลอดเลยนะคะคือสภาพที่เห็นคือทรงตัวบนรถจักรยาน
ยนต์แทบไม่ไหวแล้วอะส่วนอีกคันนึงเยอะกับต้นต้น
งมาแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะคือต้นที่ซ้อนท้ายมาก็เนี่ย
ดูสภาพแต่ละคนที่ขี่กันมาอันนี้คือหลังเกิดเรื่อง
ครับแล้วก็ขี่หนีกันไปนี่นะคะจากสภาพคือแทบไม่ไหว
แล้วชาวบ้านก็พากันตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนที่เรา
ได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าหลังจากเกิดเรื่อง
ได้ยินเสียงที่กำลังจะแยกย้ายกันหลบกันหนีเนี่ย
ขอทางหน่อยขอทางหน่อยมีคนเจ็บอย่างนี้ค่ะก็
คือจังหวะตรงนี้แหละนี่นะคะ
โดนอะไรฮะ โดนฟันโดนอะไรมา
นี่นะคะในคลิปนี้จะเห็นรถจักรยานยนต์สองคัน ครับ
นะคะก็คือทางกลุ่มคนเจ็บและคนเสียชีวิต ทีนี้ทีม
ข่าวได้คุยกับพลเมืองดีที่ช่วยผู้เสียชีวิตหลัง
จะเกิดเรื่องแทงกันเนี่ยนะคะครับก็เขาเล่าให้ฟังว่า
ช่วงประมาณสักหกโมงเย็นมีรถจักรยานยนต์ที่มีคน
ขี่และคนซ้อนท้ายมาหนึ่งคนซึ่งคนซ้อนเจ็บมาก
สภาพคือหมดสติเลือดไหลอาบทั้งตัว รถจักรยานยนต์
ไปจอดหน้าบ้านเธอเพราะว่าคนเจ็บก็คือแซม
ซ้อนไม่ไหวแล้วกำลังจะตกลงมาจากรถจักรยานยนต์
กับลูกชายก็ออกจากบ้านไปช่วยประคองให้นั่งตัวตรง
แล้วเอาเสื้อแขนยาวของคนขี่รถจักรยานยนต์ผูกรัด
กับตัวของผู้เสียชีวิตครับให้นั่งไหวอะค่ะให้มันแบบ
ติดกันอะตัวติดกันระหว่างคนซ้อนกับคนขี่ แล้วเธอก็ อ่า
พยายามจะช่วยผู้เสียชีวิตอะนะคะ คือตัวคนขี่อะบอก
ช่วยด้วยช่วยเพื่อนผมด้วยเพื่อนผมโดนแทงสักพักมี
รถจักรยานยนต์ขี่ตามเข้ามา แต่คันนี้ขี่ผ่านหน้าบ้านเธอ
ไปไปตามถนนเรียบคลองภาษีเจริญมุ่งหน้าไปถนนหลักใน
ชุมชนแล้วก็ออกโรงพยาบาลไปอะค่ะ ครับ
มือมือมันห้อยหมดแล้วไง ห้อยหมดแล้วแล้วเขาก็ เพื่อนเขาอะ
ที่ขับรถมาเขาก็บอกว่า ให้น้องชายเนี่ยช่วยยกคนเจ็บ แต่
มันตายตรงนู้นมาแล้วล่ะแล้วก็ไม่รู้ตายแต่ว่าคิดว่า
ตายแล้วล่ะ ให้ยกคุณเก็บนั่งหน่อยให้ช่วยจับเพื่อนเขาว่านั่งแล้วให้เอาเสื้อผูกติดตัวไป เขาให้ช่วยจับให้นั่งตรงๆ ตอนแรกไหลละไหลแล้ว อ๋อแล้ว แล้วเอาเสื้อใครมามัด เออนั่ง ตรง ๆไม่ไหลหรอกมันก็ฟุบอยู่กันเนี่ย นอนอยู่ก็บอกอะ เสื้อคนขับรถ
ตอนนั้นไม่เห็นเลือดพอพอรถแล่นไปแล้วถึงเห็นเลือดกองเพื่อนผู้ชายบอกช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนผมโดนแทง ฉันก็นึกว่าแทงหน้าบ้านฉัน
ฉันไม่คิดว่าเขาโดนแทงมาจากอื่นยังล้างมือไม่เสร็จ
เมื่อกี้เนี่ยมือก็เปื้อนเลือด ไว้ล้างมือปล่อยคันนี้มันมีคนประคองมาข้างหลัง แต่คันแรกเนี่ยมันมาแค่
ก็ลงพื้นที่ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม

แต่ทีมข่าวของเราก็สังเกตว่าก็ไม่ได้สอบถามใช้เวลานานสักเท่าไหร่

แต่ละคนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็จะเล่าให้ฟังได้หมดเลยว่า
ตั้งแต่ต้นเรื่องไปจนถึงปลายทางเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
มันต้องเอามาประกอบสำนวนคดีหมดเลยใช่ไหม ตั้งแต่โอ้โห
จุดที่ว่าเอาวิ่งออกไปสมควรแก่เหตุหรือไม่อย่างไรกลางซอยไปเจอแบบนี้
แล้วชาวบ้านเขาเห็นแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยนะครับ
เพราะภาพจากกล้องวงจรปิดบางทีได้ไม่ครบถ้วน
ครับก็ได้คลิปจากชาวบ้านบ้าง
แล้วก็ต้องถามข้อมูลจากชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นจากชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละที่เขาเจอแล้วเขาถ่ายเอาไว้เนี่ยครับทุกผู้ชมครับ